เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีถูกเพื่อนผู้ชายหลอกไปกินหมูกระทะที่บ้าน
คือก็ไว้ใจเพื่อนแล้วเพราะเพื่อนคนนี้สนิทกัน
ถูกต้องแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ถูกรุมโทรมนะคะ
กรณีนี้นะคะนางสาวขวัญค่ะอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นแม่ของน้องรุ้งเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีค่ะ
เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจภูทรตำบลบางโทรัฐ
หลังจากถูกรุ่นพี่และเพื่อนสนิทซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ลวนลามและข่มขืนกระทำชำราว
รุ้งเล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นวันที่สองตุลาคม
นายเอเพื่อนผู้ชายที่เรียนด้วยกันเป็นเพื่อนที่เรียนในห้องเรียนที่สนิทกัน
ไปกินหมูกระทะที่บ้านแล้วก็บอกว่าจะมีแฟนไปด้วย
ก็เลยตกลงไปแล้วก็ขออนุญาต
ถ้าจะไปมีผู้หญิงไปด้วยใช่ไหม

ก็เลยไปขออนุญาตผู้ปกครองแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอค้างบ้านเพื่อนเลย

ประกอบกับไว้ใจว่าจะมีแฟนของนายเอเนี่ยไปนอนด้วยกันนะคะ
แต่พอไปถึงแล้วกลับไม่มีใครเลยแม้แต่ผู้ปกครองค่ะ
ไปสักพักนั่งกินกันไปก็มีรุ่นพี่มสามอีกสองคน
และเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกหนึ่งคนตามมานั่งกินหมูกระทะด้วย
จนกระทั่งเวลาประมาณสี่ทุ่มเสร็จก็แยกย้ายกันเข้านอน
ไม่ได้กลับบ้านด้วยความที่ก็ไว้ใจเพื่อนชายที่สนิทกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็เห็นว่ามีรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
อยู่โรงเรียนเดียวกันเคยเห็นหน้าค่าตากัน

คือที่นอนก็เป็นห้องเดียวกันนะแต่มันแยกเตียงไง
ตัวน้องรุ้งเขาก็นอนเตียงเดียวนะฮะส่วนพวกผู้ชายก็ไปนอนอีกเตียงหนึ่งอย่างนี้
สรุปว่าคือบ้านนี้มีน้องผู้หญิงอยู่คนเดียวที่เหลือเป็นผู้ชายหมดเลย
จนกระทั่งเวลาเกือบตีสองของวันที่สามนะคะ
ก็ถูกนายเอเพื่อนที่ไว้ใจเพื่อนที่ชวนเนี่ยลวนลาม
จากนั้นก็มีรุ่นพี่มสามสองคนมาตามข่มขืนกระทำชำราว
สำเร็จความไคร้คนละหนึ่งครั้ง
ส่วนเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกหนึ่งคนไม่ได้ทำอะไรเธอ
แถมเป็นคนพาเธอไปส่งที่บ้านด้วย
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งกลัวทั้งอายไม่กล้าเล่าให้ใครฟังนะคะ

คุณครูเอ๊ะทราบว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

เพราะว่ามีเด็กซุบซิบพูดคุยกัน

เพื่อนหรือว่ารุ่นพี่คุยอะไรกันมองเธอแปลก

โอ้อยู่ยากเลยนะน่าเห็นใจน้องมาก

คุณครูก็เลยแจ้งโทรศัพท์แจ้งไปให้คุณแม่ได้ทราบ

แล้วก็น้องรุ้งมาสอบปากคำอีกครั้งก่อนจะพาไปตรวจร่างกายเพื่อหาร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศเพื่อที่จะเก็บหลักฐานเอาไว้ประกอบสำนวนคดีจากนั้นตำรวจก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุแม่น้อง
รุ้งบอกว่าเชื่อว่าหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำการล่วงละเมิดทางเพศได้อย่างแน่นอน
ต้องการให้จับคนที่ทำอะค่ะ

แม่น้องรุ้งบอกว่าจะพาลูกสาวย้ายออกจากโรงเรียนโดยเร็วนะคะ
ขณะที่ญาติของกลุ่มนักเรียนชายทั้งสามคน

ถูกแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจาร
ก่อนจะถูกส่งตัวไปฝากขังที่ศาลเด็กและเยาวชนค่ะ